ที่สมุทรปราการนะคะมีศึกระหว่างชั้นกันขึ้น

เอามีดไปฟันน้องม๕
คือสองคนนี้มีเรื่องเขม่นกันมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

น้องมห้าเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ผู้บาดเจ็บเป็นนักเรียนชายอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะอยู่ม.
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในซอยด่านสำรงสามสิบแปดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ถูกฟันเข้าไปที่บริเวณเอวขวาหนึ่งแผลหน้าอกหนึ่งแผลแล้วก็แขนขวาอีกหนึ่งแผล
อาการสาหัสเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบหามตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นรุ่นพี่อยู่มหกโรงเรียนเดียวกันนี่แหละ
ก่อเหตุแล้วก็วิ่งหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่บ้านเพื่อนซึ่งอยู่ไม่ห่างจากโรงเรียนมากนัก
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปจับตัวเอาไว้ได้พร้อมของกลาง
เป็นมีดหัวตัดยาวประมาณหนึ่งฟุตค่ะ
สอบสวนก็รู้มาว่าน้องมห้ากับกลุ่มของพี่มหก
เคยมีปัญหาคำเหม็นกันมาก่อนแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้พี่มหกก็มาท้าทายน้องมห้าบอก
ออกมาเจอกันหน้าโรงเรียนดีกว่า มาเคลียร์ปัญหากัน โอ้โฮครับ
น้องมห้าก็ไปเพราะเขาเรียกไปเคลียร์ก็ไป
จังหวะที่น้องมห้าเดินออกไปค่ะ
พี่มหกเนี่ยวิ่งไปเอามีดที่ซุกอยู่หน้าโรงเรียน

น้องมห้าเห็นท่าไม่ดีวิ่งหนีกลับเข้ามาในโรงเรียน
แต่ว่าอีกฝ่ายวิ่งตามมาทัน
แล้วก็ใช้มีดฟันเข้าที่หลังจนล้มลงกลางสนามโรงเรียนเลยนะสนามกีฬา
แล้วก็ถูกฟันซ้ำไปอีกหลายต่อหลายครั้งก่อนที่จะหลบหนีไป
ไปฟังเสียงน้องมห้ากันหน่อยค่ะ โดนโดนฟันได้ยังไงอะ
ตำรวจบอกว่ารู้ข้อมูลเพิ่มเติมมา
ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีหนึ่งในกลุ่มของ
น้องมห้านะเอาขวดปลาใส่บ้านเพื่อนของกลุ่ม

ก็จะเตรียมแจ้งข้อหารุ่นพี่ที่ก่อเหตุเนี่ย

จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสต่อไปค่ะ

รุ่นพี่รุ่นน้องในโรงเรียนเดียวกันนะครับ